หมอช้างทศพรเขามาบอกแล้วว่ามันมีสี่ราศี ที่อาจจะเป็นดวงกากบาท
เป็นดวงสุดอันตราย ในเดือนมิถุนายนนะฮะ หมอช้างทศพรศรีตุลาหมอดูชื่อดัง หมอช้างนี่ก็ไปบอกในรายการเนี่ยรายการใหม่ของไทยรัฐทีวีนะเราเพิ่ง on air ไม่ไม่นานเนี่ยนะครับรายการ ของสาวๆทั้งหลายนะครับสี่ คนด้วยกัน อ่านะ เมื่อวันที่เจ็ดมิถุนาย ใช่ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะแชร์ข่าวสาวสตรอง ค่ะ
มาออกรายการนะครับแชร์ข่าวสาวสตรอง ก็พูดถึงโหราศาสตร์ตำแหน่งดวงดาวที่โคจรในเดือนนี้เดือนมิถุนายนนะ บอกว่า เดือนนี้เรียกว่าดวงกากบาท เป็นตำแหน่งที่แรงมีเรื่องทั้งบวกและลบ ใครดวงดีชีวิตก็พลิกผัน แต่ในทางกลับกันถ้าดวงดาวร้าย ก็จะส่งผลแบบทวีคูณ คือส่งผลหนักเลย ทั้งหมดเนี่ยมีสี่รา
ศีนะครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านเคย ได้เห็นผ่านตาได้ยินผ่านหูมาแล้ว ก็เดี๋ยวท่านฟังอีกครั้งหนึ่งแต่ท่านที่เอ๊ะหมอช้างเขาทักราศีไหนไว้เดี๋ยวเราบอกนะครับแต่ฟังที่หมอช้างพูดไว้ก่อนนะฮะ เป็นบทสวด
ที่ดวงดาวเนี่ยเริ่มแรงขึ้น คือมันมีทฤษฎีเรื่องของดวงคือว่าเมื่อไรก็ตามใน ในดวงเนี่ยใน สี่ราศีเนี่ยมีดาวครบทั้งสี่ราศีเนี่ย อันนั้นเนี่ยภาษาดวงเขาเรียกว่าดวงกากบาทความแรงก็คือความวูบวาบในจิตใจของเรา นะครับ อืม ค่ะ อืม อืม ๆ

ก็จะอาจจะเป็นในเรื่องของอุบัติเหตุ

คือแต่ละคนเนี่ย เรื่องจะต่างกัน ต้องระวัง
พวกกรกฎเนี่ยจะเป็นเรื่องสุขภาพ
เรื่องการถูกใส่ร้ายกันแกล้งถูกด่า

นะครับตุลเนี่ยจะเป็นเรื่องของครอบครัว

หาความขัดแย้งบางคนทะเลาะกับพ่อทะเลาะกับแม่ ทะเลาะกับคนใน ในบ้าน นะคือมันเป็นเรื่องที่เกิดความวุ่นวายภายในบ้าน ใช่ นะครับส่วนมังกรก็จะเป็นเรื่องคดีความการฟ้องร้อง หนึ่งนะเนี่ย อ๋อ ในบ้านอา ก็ต้องหลีก เลี่ยงเนาะพอรู้อย่างนี้แล้ว อา มังกร ทะเลาะ กับแฟนหมอช้างก็บอกวิธีแก้ไว้ด้วย ใช่

น้องมิ้วมีบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวดู

คือผู้ที่เกิดระหว่าง สิบสี่ เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ
ให้ระวังที่ชีวิตจะวุ่นวายมีการเปลี่ยนแปลง

อย่างเช่นบางคนจะได้โชคได้เงินถูกหวย

หรือมีอย่างอื่นตามมากับโชคดีที่ได้มา

ใครเกิดราศีกรกฎบ้างคะ
ราศีกรกฎก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่
กรกฎาคมถึงสิบหกสิงหาคม
เป็นหนึ่งในสี่ราศีที่ดวงกากบาทนะคะ
ราศีกรกฎเนี่ยเป็นราศีที่ผลของพระราหูเข้าก็จะยิ่งแรงขึ้นค่ะ
ต้องระวังเรื่องของคดีความการฟ้องร้องการถูกกลั่นแกล้ง
รวมไปถึงเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจ
การงานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแผนกเปลี่ยนตำแหน่ง
เป็นราศีที่โด่งดังมีชื่อเสียง
ก็เลยอาจจะถูกอิจฉาถูกใส่ร้ายเหมือนกับลักษณะที่ว่า
ทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัยอะไรแบบนี้ค่ะ อ่า
อีกราศีหนึ่งนะครับราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างสิบแปดตุลาคม
ถึงสิบหกพฤศจิกายนนะครับ หมอช้างบอกว่าเป็นราศีที่จะดูดีที่สุดในสี่ราศีนี้นะคุณเขียนมาสอน
ที่ตกดวงกากบาทเนี่ยเนื่องจากยังมีดาวพระฤหัสคุ้มครองอยู่
แต่ก็ต้องระมัดระวังอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของเรื่องคู่
ไม่ว่าจะเป็นคู่สัญญาการถูกเปลี่ยนแปลงยกเลิกถูกโกง
หรือว่าจะเรื่องของคู่ครองบางคนอาจจะมีความรักที่แตกต่างกัน
วัยห่างกันอายุห่างกันเยอะหรือว่าบางคนอาจจะเป็นการตัดสินใจอย่างกระทันหัน
อยู่ดีแต่งงานก็มีอยู่ดีเลิกก็ได้อยู่ดีท้องอันนี้ก็มี

สุดท้ายนะคะ ราศีที่สี่ราศีมังกรค่ะ คนที่เกิดระหว่าง สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ
เป็นราศีที่ดวงจะถูกอิจฉานี่ทำอะไรก็มักจะติดขัดไม่ได้ดั่งใจ
สิ่งไหนที่คิดว่าจะได้อ้าวสุดท้ายถูกยกเลิก ถูกหักกลางคันอะไรแบบนี้ค่ะ
ต้องระวังเรื่องของความขัดแย้งภายในครอบครัวเรื่องความเข้าใจผิดความรักเรื่องมือที่สาม
ช่วงนี้จะใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลแล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะคะ
ฟกช้ำดำเขียวหกล้มเนี่ยค่ะระวังเรื่องของกระดูกด้วยนี่ค่ะ
ความจริงหมอช้างบอกไว้ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนแล้วนะว่ามันจะเป็นตกสี่ราศีดวงกากบาทในช่วงเดือนมิถุนายนปีนี้
แล้วก็จะต้องถือเลิกดีคือวันนี้ครับเก้ามิถุนายนในการไปทำบุญนะ
ไปขอพรตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างเพื่อความมั่นคงของชีวิต
ที่แนะนำเลยก็คือสารหลักเมืองกรุงเทพมหานครนะครับ
เพราะว่าเป็นที่ที่มีความสำคัญไปถึงก็ไปไหว้พระจุดทูบบูชาองค์หลักเมืองจำลอง
แล้วก็ควรจะนำผ้าแพร่ไปพันที่องค์หลักเมืองจำลองเข้าไปกราบขอพร
ถวายพวงมาลัยกับองค์หลักเมืองจริงข้างในก็จึงออกมาบริเวณอาคารด้านข้าง
ก็จะเป็นที่ขอพรเทพารักษ์ประจำเมืองนะครับ
เลิกดีคือวันนี้ เก้ามิถุนายน หลายท่านก็เอ๊ะ แล้วมารู้วันนี้จะทันไหมเนี่ย ใช่ค่ะ มิถุนายน
นั่นน่ะสิเราส่งทีมข่าวไปดูคนไปทำบุญเยอะเลยใช่
คือวันนี้เขารู้กันล่วงหน้าก่อนแล้วเพราะว่าหมอช้างเขาบอกมาแล้วก็เป็นข่าวดังมาแล้ว
อย่างที่เนี่ยนะครับที่สารหลักเมืองวันนี้ที่กรุงเทพนะครับ
ประชาชนก็มากราบไหว้มาขอพรกันคึกคักเลย
หลายคนบอกว่าติดตามข่าวดวงกากบาทจากหมอช้างผ่านทางไทยรัฐทีวีแล้วก็ไทยรัฐออนไลน์นี่แหละ
เพิ่งมาออกรายการที่ไทยรัฐทีวีก็เมื่อวันที่เจ็ดมิถุนายน
ก็เลยมากันทันนะครับก็เลยถือโอกาสวันนี้มาสักการะสารหลักเมืองด้วย
ตามที่หมอดู มาตามที่ บอกว่าวันนี้มันดี มาตามที่หมอดูแหละค่ะ อาจารย์อาจารย์อาจารย์ช้างค่ะ วันนี้ที่มามามาพร้อมที่หมอช้างได้บอกไว้ใช่ไหมฮะ เออก็พอดีเห็นมีมีอยู่ในพอดีเราอยู่ใน เฟซบุ๊ก เราก็เห็นคนเขาก็มาแชร์โพสต์แชร์โพสต์กัน
พอดีมันก็มีราศีของเราด้วยราศีกรกฎเนาะอยู่หนึ่งในนั้นด้วย
เราก็เลยมาทำบุญเลยเพราะว่าเดิมทีก็ตั้งใจจะมาอยู่แล้ว
วกกับหมอช้างบอกเป็นดวงกากบาทด้วยควรมาเราก็เลยมาดีกว่า
คือถ้าเกิดว่ามันดีก็ดีไปถ้ามันไม่ดีก็ถือว่าเรามาทำบุญค่ะ
อ่า ครับ ครับ ใช่ อย่างน้อยก็ ถือว่าได้ไปทำบุญนะคะแต่ถ้าวันนี้ไปไม่ทันจริงๆคุณภาคภูมิทำ
ช้างบอกไม่เป็นไรคือวันนี้เป็นวันที่เลิกดีที่สุด
เหมาะแก่การไปทำบุญเนี่ยแก้ดวงแก้เคล็ดเนี่ยเก้ามิถุนายน
แต่ถ้าไม่ทันได้ทั้งเดือนมิถุนายนอ๋อตลอดทั้งเดือนนี้ตลอดทั้งเดือนมิถุนายน
สี่ราศีนี้ท่านก็ไปทำบุญหน่อยอยู่จังหวัดไหนก็ไปสารหลักเมืองจังหวัดนั้นก็ได้